คุณผู้ชมคะถ้าเกิดเราอยู่บนท้องถนนแล้วขับตามหลังรถบรรทุกอ้อย
คันนี้เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำยังไง
คือดิฉันเห็นคลิปนี้นะรู้สึกว่าแบบเท้าจิกอะเท้าจิกเพราะอะไร
รถบรรทุกอ้อยข้างหน้าสายไปสายมาเป็นงู

แล้วข้างหลังมันไก่ออกมาแล้วแน่ๆ

ระวังบอกไม่เอา นั่นไงอ้าวเห็นไหมอะ
หูยดูสิยังไม่ทันขาดคำ

แล้วสุดท้ายมันใส่จนมันไม่ไหวแล้วว่าคุณสืบสกุล
โอ้โหอย่างที่คุณอริยาบอกจริง

คือเห็นแบบนี้จะไปบอกเขายังไงก่อน
ไม่มีรถคันไหนกล้าแซงไปตีคู่
แล้วก็บอกพี่พี่ขับระวังหน่อยไม่กล้าหรอกค่ะ
แล้วดูคนขับสิฮะจะรู้สึกไงครับ
คงรีบประคองรถนะแต่ประคองไม่อยู่
คุณแล้วคือจังหวะเมื่อกี้ที่กล้องมันไม่ได้เห็นแบบชัดนะเนาะ
แล้วพอมาดูอีกทีหนึ่งโอ้โหดูสิ
ก็กระจายเกลื่อนถนนไปแล้วอะค่ะ
รถคันนี้เขาขับตามหลังรถบรรทุกอ้อยมา

เพราะว่าเมื่อกี้คนในรถเป็นผู้หญิงสองคนใช่ไหม
เขาก็คุยกันไปขับไปก็ลุ้นไปค่ะ

จุดที่เกิดเหตุตรงนี้มันคือเส้นโคราช

แล้วพอหลังจากที่รถมันเทกระจาดอ้อยเกลื่อนมาหมดแล้ว
เราก็เป็นห่วงคนขับไงว่าคนขับเป็นอะไรหรือเปล่า

บอกว่าคนขับรถบรรทุกอ้อยคนนี้ปลอดภัย

หรือเป็นเพราะว่ารถบรรทุกอ้อยคันนี้
บรรทุกอ้อยมาแบบยื่นหลัง
ยื่นหลังแปลว่าอะไรน้ำหนักมันมาอยู่ข้างหลังเยอะ
แล้วข้างหน้าลอยล้อมันเลยลอยรถมันก็เลยสาย
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะรถเสียศูนย์ไหมแบบนี้ทรงตัวไม่ได้
หรือคนขับเป็นอะไรหรือเปล่าเมาหรือเปล่าหรือยังไง